ส่วนเรื่องที่เป็นคดีเสือดำวันนี้ได้จุดจบไปแล้ว
มีคำพิพากษาไปแล้วเรียบร้อยสำหรับกรณีของนายเปรมชัยนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะคดีนี้ถ้าจำกันได้เนี่ย
มันมีประเด็นดราม่าพ่วงข้างมาด้วยอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
คุณผู้ชมจำภาพนี้ได้ไหมคะเป็นภาพที่แหม่คนที่เห็นในช่วงเวลานั้นเนี่ย
ก็ วิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยทีเดียวจำผู้ชายคนนี้ได้ไหมคะ
เมื่อกี้แวบเมื่อกี้ที่ที่มีการรับไหว้กันนี่ค่ะ
ก้มไหว้โค้งอย่างสวยงามนะคะพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล
เนี่ยค่ะภาพนี้แหละโอ้โหตอนนั้นนี่วิพากษ์วิจารณ์กันหลายมุมเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นอดีตเอ่อเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้เลยนะ
คดีฆ่าเสือดำตอนนี้ท่านเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
วันนี้ไหนจบแล้วก็จบให้สุดท่านแถลงข่าวเลยนะคุณนัทพงศ์
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยเปิดใจหลังสารดีกามีคำพิพากษา
ให้นายเปรมชัยกับพวกจำคุกตามคำสั่งสารอุทธรณ์เนี่ยนะคะ
ก็คือแถลงบอกว่าพอได้รับทำคดีตำรวจก็ทำหน้าที่โดยพยานหลักฐานทุกชิ้น
นะคะกรณีดราม่าภาพถ่ายที่ที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ขอชี้แจงว่าการกราบของตนเองนั้นถูกสั่งสอนมาจากที่บ้าน
เพราะการไหว้และการรับไหว้ของครอบครัวพรามจะมีลักษณะการรับไหว้แบบนี้
แล้วผมจะว่ายังไงหรือรับว่ายังไงมันไม่ได้เป็นเหตุให้กฎหมายเปลี่ยน
เพราะยังไงตำรวจก็ต้องทำตามกฎหมายอยู่ดีทุกคนมีความเท่าเทียมกัน
และมีสิทธิ์จะสู้ตามกฎหมายนี่วันนี้โอ้แถลงข่าวเลยนะคะ
ช่วงท้ายเนี่ยนะคะทางพลตำรวจเอกศีวราโชว์โทรศัพท์มือถือส่วนตัว
ที่เป็นรุ่นเก่าด้วยนะคะแล้วบอกว่าไม่สนเรื่องดราม่าในโซเชียล
เพราะว่าโทรศัพท์ของตนเองยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ใช้มาตั้งแต่ปีสี่

ใครก็แล้วแต่นะฮะ จะดราม่ากันยังไงก็แล้วแต่

ข้อเท็จจริงบางครั้งไม่ทราบหรือไม่รู้หรือรู้ไม่จริง
ดราม่าที่มันเสียหายคนอื่นเขามันก็

ใครเขานึกยังไงเขาจะดราม่ายังไง
เราเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ
จะไปคิดมากน้อยใจอะไรนะครับ
เราก็เป็นที่พึ่งประชาชนไม่ได้สิ นะฮะ
เราต้องเป็นที่พึ่งประชาชนตำรวจนะฮะ
ก็นี่ไงเนี่ยผมดราม่ากระแสสังคมมาดราม่ากับผมยังไง
ราม่ากับผมไม่เกิดประโยชน์ว่าผมใช้อุปกรณ์รุ่นนี้

รุ่นนี้ใช้ตั้งแต่ปี สี่เจ็ด อันนี้ยังเข้าออนไลน์ไม่ได้ใช่ไหมคะรุ่นนี้

นี่ค่ะวันนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย
ตอนมีภาพดราม่านั้นออกมานะ
ท่านเคยบอกกับนักข่าวที่แบบสายอาชญากรรม
บอกว่าเดี๋ยวเองรอดูในสำนวนว่าสำนวนทำแน่นแค่ไหน
วันนี้ปรากฏแล้ว ว่าท่านทำสำนวนแน่นแค่ไหนนะฮะ เอาล่ะ นี่ค่ะ นะคะ